คุณผู้ชมมาดูการเมืองต่างประเทศกันบ้างที่พม่าครับ
หงเหนือมังกรจริง ๆ คือไทยเนี่ย
ทหารอากาศหญิงก็มีแล้วผู้กำกับการหญิงก็เสนอแล้ว
พม่าจากนี้ไปผู้หญิงจะขึ้นมามีอำนาจ

เพราะว่าล่าสุดนี้ครับทางรัฐสภาของพม่า
ตั้งตำแหน่งที่ปรึกษาแห่งรัฐให้กับนางองซานซูจี

ในประวัติศาสตร์การเมืองของพม่านะครับ
รัฐสภาของพม่าซึ่งพรรคสันนิบาตแห่งชาติ
ก็ครองเสียงข้างมากแล้วก็เสนอร่างกฎหมายเข้าสู่สภา
ขออนุมัติแต่งตั้งนางองซานซูจีนะครับเป็นหัวหน้าพรรค
และหากสภาผ่านร่างกฎหมายนี้
ผลที่เกิดขึ้นคือจะทำให้นางซูจีมีอำนาจมากขึ้น
ในการทำงานประเด็นสำคัญของรัฐบาล
และเข้าพบหารือกับบุคคลสำคัญสำคัญต่างๆนะครับ
โดยถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีอำนาจเทียบเท่ากับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

ซึ่งตำแหน่งที่ปรึกษาแห่งรัฐนั้นไม่เคยมีมาก่อนในการเมืองของพม่านะครับ
ก็จะมีหลักๆคือประธานาธิบดีของพม่ามีอำนาจ
แล้วก็กองทัพที่เป็นผู้คอยให้การสนับสนุน
ร่างกฎหมายนี้กำหนดให้ตำแหน่งที่ปรึกษาแห่งรัฐ
วาระดำรงตำแหน่ง ห้า ปีต่อจากนี้ไปเท่านั้น
เมื่อวานนี้ครับนายถิ่นจอประธานาธิบดีคนใหม่ของพม่า
แล้วก็คณะรัฐบาลก็ทำพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งนะครับ
นางซูจีดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงสำคัญถึง สี่ กระทรวง
อย่างที่หลาย ๆ ฝ่ายคาดการณ์ครับ กระทรวงต่างประเทศ
รัฐมนตรีประจำสำนักประธานาธิบดี รัฐมนตรีศึกษาธิการ
รัฐมนตรีพลังงานและการไฟฟ้า และก่อนหน้านี้ระหว่างการหาเสียงเลือกตั้ง
ทุกคนจำกันได้นะครับ องซานซูจีเธอพูดไว้แล้วว่า
การเสนอแต่งตั้งนางองซานซูจีเป็นที่ปรึกษาแห่งรัฐ
นั่นคือความพยายามในการปกป้องนางซูจีจากข้อกล่าวหาในการกระทำที่ขัดกับรัฐธรรมนูญ
โดยใช้อำนาจผ่านประธานาธิบดี เนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญห้ามนางซูจี
ซึ่งมีบุตรเป็นชาวต่างชาติเนี่ยขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของพม่านั่นเองครับ